เล็กบอลหญิงทีมชาติไทยก็เตรียมเดินทางไปอุ่นเครื่องกับทีมชาติเกาหลีใต้นะครับ
ลงแข่งขันรายการสำคัญในปี สองพันสิบแปด ก็มีการประกาศรายชื่อออกมาแล้ว
บอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับก็เรียกเก็บตัวนักกีฬาเนี่ย
ตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้วนะครับเนื่องจากโปรแกรมในปี สองพันสิบแปด ก็มีหลายรายการนะ
โดยรายการแรกที่แฟนจะได้เห็นฟอร์มการเล่นก็คือนัดอุ่นเครื่องกับทีมชาติเกาหลีใต้ในวันที่ แปด เมษายนที่เมือง
ฮวาซองประเทศเกาหลีใต้เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเกาหลีใต้เขาบุกมาที่เมืองไทยนะ

นี่คือภาพบรรยากาศเมื่อครั้งนั้นนะครับ
สำหรับในช่วงเช้าที่ผ่านมาก็มีการประกาศรายชื่อ
คนสุดท้ายออกมาก็นำทีมมาโดยกัปตันหน่องนะครับ
ปลื้มจิตถิ่นขาวออนอุมาสิทธิรักษ์
อัชรพรคงยศชัชชุออนโมกศรีพิมพิชยากกรำ
ส่วนผู้เล่นหน้าใหม่ที่น่าสนใจที่ติดทีมชาติครั้งแรกก็มี
วัชริยานวลแจ่มนะครับเป็นตัวบอลเร็วจากสุพรีมชนบุรี
แล้วก็ยังมีชิตพรกำลังมากและกุลภาเปี่ยมพงศานะครับ

ทั้งสองคนเนี่ยทั้งชิตพรแล้วก็กุลภาก็มาจากขอนแก่นนะครับ
โดยวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยจะออกเดินทางไปที่ประเทศเกาหลีใต้
ในวันที่ห้าเมษายนนี้ครับ